คุณผู้ชมทีนี้ข่าวนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ครับ

คือภาพนี้ข่าวนี้ยังไม่ต้องเข้าภาพนะคะ
แค่เล่าให้ฟังคุณผู้ชมนึกภาพตาม

ผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาจากข้างนอก
เข้าไปในบ้านก็ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล

ฉีดทั่วตัวเลยยังไม่แห้ง แล้วเอายากันยุงมาจุด จังหวะที่จุดไฟแช็กค่ะปุ๊บเลย แล้วมันยังไม่แห้ง
ไฟลุกไหม้ทั้งตัวเลยนะคะ
กลายเป็นว่าตอนนี้เธอบาดเจ็บสาหัส
ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะฝ่ายสามีเนี่ยเอาเสื้อตัวนี้มาให้ดู
เสื้อวันที่ภรรยาใส่วันเกิดเหตุเห็นไหมคะ
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าสาหัสนะคะพี่บุ๊คพี่เบิร์ต

ตอนนี้ภรรยารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ไฟไหม้กินพื้นที่ของร่างกายไปสักประมาณ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่สาหัสเลยนะ
สาหัสถูกต้องค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นผู้ช่วยสอสอพักเพื่อไทยเขตสายไหม
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ต้องลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะบ้านหลังนี้แหละคุณผู้ชมนะอยู่ในพื้นที่อำเภอคูคต จังหวัดปทุมธานี ย่านคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเหตุการณ์เกิดตั้งแต่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา ครับ
สามีของคนเจ็บชื่อคุณอนุวัฒน์เล่าบอกว่า
ลองฟังดูนะคะอยากให้ไปช้าชัด
ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดี
คนเลยนะคะไอ้เรื่องของแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์หรือว่าจะเป็นเจลก็ตามนะ ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมฝ่ายสามีเล่าบอกว่าว่า
วันเกิดเหตุภรรยาก็คือคุณวิพาพรกลับมาจากทำงานก่อนเข้าบ้าน
ก็ต้องมีการฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอลตามเสื้อผ้าและร่างกาย

เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค
เนื่องจากบ้านหลังนั้นเนี่ยนะคะที่คุณวิพาพรกับสามีอยู่เนี่ย

ก็เลยกลัวว่าจะเอาโรคเข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ

บางคนคือเคร่งครัดมากถึงขนาดฉีดทั้งตัวฉีดสิ่งของฉีดทุกอย่าง

หลังจากที่ฉีดพ่นสเปรย์เสร็จแล้วรู้ไหมฮะทำไง ครับ
คุณวิพาพรเดินเข้าไปในห้องนอนไปหยิบยากันยุงมาจุดพี่เบิร์ต
แต่ทันทีที่จังหวะ จุดไฟแช็คใช่ไหม
แช็คค่ะไฟลุกไหม้เสื้อของภรรยาพลุบเลยนะคะ
ภรรยาเนี่ยวิ่งทุรนทุรายออกมาจากห้องในสภาพคือไฟลุกท่วมตัวค่ะ ครับ
ฝั่งสามีทำยังไงพยายามช่วยดึงเสื้อผ้าที่ติดไฟออก
แต่ไม่ไหวนะคะแต่ไม่ทันนะคะ
เพราะตอนนั้นไฟลวกภรรยาไปทั้งตัวเลยค่ะ
จากนั้นฝ่ายสามีก็เลยวิ่งไปตักน้ำในห้องน้ำ
แล้วก็มาราดตัวภรรยาจนกระทั่งไฟดับ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะนี่ค่ะ

ใช่ค่ะอันนี้สามีก็พยายามเข้าไปช่วยไง
พี่สาวของคนเจ็บบอกว่าตอนนี้น้องสาวที่ร่างถูกไฟไหม้
กินร่างกายไปเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายทั้งหมด
โดยน้องสาวใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรค
แต่ครอบครัวประเด็นอยู่ตรงนี้
สายยางค่าอื่นประมาณอีกห้าพันบาทต่อวัน
คูณเข้าไปสิคะเท่าไหร่ อะฟังเสียงพี่สาวเล่าหน่อยค่ะ ครับ
คอนะคะแล้วก็จะมีใส่สายที่ว่าช่วยในเรื่องของสารอาหาร
บำรุงผิวหนังกับบำรุงของอวัยวะภายในที่มันโดนความร้อนนะคะ
ก็เลยต้องใส่สายสายเข้าไปเพิ่มค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกค่ะ

เฉลี่ยแล้วประมาณกี่ว่าไงครับวัน ตอนแรกเห็นหมอเขาแจ้งว่า
เฉพาะสายที่เข้าไปช่วยน้ำท่วมปอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเส้นก็อยู่ที่วันละ ห้าพัน บาทค่ะ
ซึ่งหมอบอกจะอยู่ขั้นต่ำประมาณ สองถึงสาม เดือน
ทีนี้เนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรค
ทำไมต้องจ่ายต่อวันถึงวันละห้าพันบาท

ใช่ค่ะคุณเอกพบบอกว่าอยากให้ทางสปสช.
ซึ่งก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรค
มาดูแลหน่อยได้ไหมกรณีนี้เคสนี้
แต่ว่าการที่จะใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรค
เรามีโรงพยาบาลประจำของเราถูกไหม
อาจจะแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุฉุกเฉินหรือเปล่า
เข้าได้ทุกที่นะฮะต้องดูนะ
สงสัยทางเพจจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วยนะ

แต่ว่าประชาชนตามดำคนจ่ายไม่ไหวจริง
แต่ต้องระวังกันนะฮะนี่เป็นภัยใกล้ตัวจริงนี่
ผมฟังข่าวนี้นะผมโอ้โหเตือนตัวเองเหมือนกัน

นี่อุทาหรณ์เลยนะข่าวนี้